เมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุพลุระเบิดเกิดขึ้นในงานเสาหลักเมืองที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ค่ะ
ก็มีผู้บาดเจ็บไปเจ็ดคนด้วยกันตอนที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยน่ากลัวมากนะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีนะครับ
คนจุดพลุเนี่ยบาดเจ็บแต่ก็ต้องดำเนินคดีเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นช่วงเหตุการณ์พลุระเบิดนะครับเกิดขึ้นในช่วงของการเปิดงานเสาหลักเมือง
บริเวณริมสระวัดจุมพลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็หนีกันโอละหมานเลยนะฮะแต่ว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือในงาแลเพลินอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนจุดพลุซึ่งบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุคาดว่าเกิดจากฐานพลุชุดหลังไม่แน่นนะครับแล้วก็ล้มลงระหว่างที่มีการจุดชนวนระเบิด
เป็นเหตุให้เกิดประกายไฟแล้วก็กระเด็นไปโดนผู้บาดเจ็บนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ห้าธันวาคมนะครับ
ล่าสุดทางผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ไปเยี่ยมอาการของนายงา
คนจุดพลุที่บาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์
มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับผู้ประสบปัญหาทางสังคม
เพื่อช่วยเหลือไป สองพัน บาทด้วยกัน
ขณะที่ทางผู้มนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์เปิดเผยว่า
บาดแผลของนายงาขณะนี้ไม่มีอาการติดเชื้อเพิ่มเติม
จากนั้นจะทำการเย็บแผลให้กลับมาใกล้เคียงเหมือนเดิม
ส่วนปอดได้ใส่สายท่อเพื่อระบายเลือดกับลมที่ค้างอยู่ข้างในออก
โดยรวมขณะนี้อาการของคนไข้ดีขึ้นมาก
อาการอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วแต่ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์
ส่วนความคืบหน้าด้านคดี เจ้าของคดีนะครับ ร้อยตำรวจเอกพรั่งไพบูลย์
โนนคู่เขตโขงเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีสพเมืองสุรินทร์
พร้อมกับทีมเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่บริเวณจุดพลุข้างสระน้ำของวัดจุมพล
พบว่ามีพลุอยู่ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดเนี่ยฮะ
การระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นในชุดที่สามเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ไปตรวจพิสูจน์ด้วยเบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับนายงาคนจุดพลุที่บาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในข้อหากระทำให้เกิดระเบิด
จนเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น
รวมถึงข้อหาจุดพลุโดยไม่ขออนุญาตจากทางอำเภอเมืองสุรินทร์
ซึ่งหากนายงาหายดีแล้วสามารถให้ปากคำได้
จะต้องไปสอบสวนขยายผลต่อว่าใครเป็นผู้ว่าจ้าง
เพราะว่าผู้ว่าจ้างก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับความผิดในครั้งนี้
ไม่ได้ขออนุญาตก่อนด้วยไง แล้วนี่งานใหญ่ด้วยแล้วก็เอาพลุมาจุด
แล้วตอนระเบิดน่ากลัวนะ ใช่ บาดเจ็บเจ็ดคนนะครับ